ท่านผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่ง

กลับมาที่ห้องตอนตีห้านะครับ

อาบน้ำอาบท่าอะไรเสร็จนะครับ

มีใครมาซุ่มดู
ก็เลยเปิดหน้าต่างประตูอะไรดู

มีผู้ชายคนหนึ่งมาแอบซุ่มดูอยู่

แล้วกล้องวงจรปิดที่เธอไปไล่ขอดูเนี่ย
ในพื้นที่ห้องที่เธออยู่เนี่ยนะครับ
เห็นจริงนะครับผู้ชายคนนี้ครับทุกผู้ชมครับ
ก็เลยเอามาแจ้งเตือนภัยกันไว้เห็นไหมนี่
อย่างนี้เขาเรียกอะไรมาส่องใช่ไหม นี่ฮะ
เนี่ยมาส่องดูเธอตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ
นี่ไม่ได้กลัวเลยว่าเผื่อมีใครคนไหนเขาออกจากห้องไหนมาเนี่ย
มาเห็นเข้าจังเนี่ยแต่ประมาณตีห้าไง
คงกะว่าเออห้องอื่นคงหลับกันหมดมั้ง
นี่ฮะผู้ชายคนนี้นะครับอายุน่าจะสักประมาณสี่สิบปีครับ
เสื้อกันฝนสีเขียวนะ หน้าตารูปร่างทรงผมเห็นชัดเจนหมด
บันไดมานะครับแล้วก็ไปที่ห้องที่เกิดเหตุนะครับ
มองผ่านหน้าต่างบานเกล็ดเข้าไปนะครับ
พอเจ้าของห้องที่เป็นผู้หญิงเขารู้ตัวว่ามีคนมาแอบดู
ก็รีบวิ่งหนีไปเลยนะครับ
เพื่อเตือนภัยแล้วก็เพื่อให้ตามหาตัวผู้ชายคนนี้ด้วยนะครับ
ผู้ที่โพสต์เนี่ยเป็นพนักงานแคชเชียร์ของผับแห่งหนึ่งนะครับ
ย่านสะพานแดง อายุยี่สิบสองปี
นี่ ทีแรกก็มาดูกล้องวงจรปิดก่อน
ไล่เอาไม้มาเคลียร์หารู้ไหมว่าตัวนี้ก็มี
ไปเขี่ยตัวอื่นหมดตัวนี้ยังมีนะครับทุกผู้ชมครับ
เห็นไหมฮะ คือห้องเช่าแห่งนี้อยู่ที่ย่านสะพานแดงนะครับ
ซอยรังสิตนครนายกสามสิบสี่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
บนชั้นสามนะฮะ ผู้ที่เป็นเจ้าของห้องบอกว่าเลิกงานมาช่วงตีห้านะครับ
ตีห้าเนี่ยของเช้ามืดเก้ากันยายนนะครับ
กลับมาห้องพักก็อาบน้ำนะครับเสร็จแล้วก็มานอนเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่
นอนอยู่ในห้องเนี่ยได้ยินเสียงแถวตรงหน้าต่างบานเกร็ดนะ
กุกกุกกักกักเหมือนกับมีใครมาแอบมาส่องนะครับ
เปิดผ้าม่านดูเห็นผู้ชายกำลังแอบดูอยู่นะครับ
ก็เลยเปิดประตูออกมาดูนะครับก็เห็นจริงนะฮะผู้ชายคนนี้นะครับ
แต่ว่าผู้ชายคนนี้รีบวิ่งหนีลงบันไดไปนะครับ
เลยไปขอดูกล้องวงจรปิดของเจ้าของหอนะครับ
ก็ชัดเจนว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงนะฮะ

จิตออก แล้วพอไปขอ ครับ

ตอนนี้เธอก็ทำเรื่องขอย้ายที่พักนะครับ
จะไม่ปลอดภัยนี่ฮะใบหน้าของคนร้าย
ตำรวจสายตรวจในพื้นที่มาตรวจสอบให้แล้วนะครับ
ตอนนี้พอจะรู้ตัวแล้วว่าก็อาศัยอยู่แถวบ้านเอื้ออาทรย่านสะพานแดงนี่แหละ
ตำรวจบอกว่าก็ให้ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน